เอาล่ะไปกินกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่า

เดี๋ยวผมพาไปร้านนี้ที่จังหวัดสุโขทัย

เพราะขายหมดทุกวันนี่ร้านนี้นะครับ

เป็นร้านเล็กของคุณลุงสนอสำลีปั้นอายุห้าสิบเจ็ดปี
และคุณป้าทองหยิบคงดวงอายุหกสิบปี
บริเวณสี่แยกตลาดอาจารย์มณัฐตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี
เปิดขายตั้งแต่บ่ายสามโมงของทุกวัน
มีทั้งลูกค้าเด็กเล็กผู้ใหญ่ไปรุมซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย
ข้าวเหนียวร้อนเลยคุณดูสิ
หอมนุ่มข้าวเหนียวร้อนห่อใบตองมีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับ
ทานกับหมูทอดเนื้อทอดหมูโค้หมูฝอยลาบ
หมูหมูสามชั้นทอดกรอบหมูแผ่นบางวันพิเศษด้วยนะ
มีลาบปลาครับแล้วก็แกงคั่วขนุนอ่อนมาให้ได้ริมรสความอร่อยกัน
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดธรรมดาห่อละสิบห้าบาท
พิเศษใหญ่ขึ้นมาหน่อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ความนิยมในการซื้อข้าวเหนียวห่อใบตองเนี่ยทำให้ลูกค้าในพื้นที่เรียกกันติดปากเลยนะครับว่า

ข้าวเหนียวบ้านสวน ใช่แล้ว
คุณลุงสนอบอกว่าทุกวันต้องนึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะ

แล้วก็แต่ละวันจะขายข้าวเหนียวห่อใบตองได้เงินประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว

ทำแบบนี้มานานสิบห้าปีแล้วขายมาตั้งแต่ราคา
ห่อละห้าบาทปัจจุบันก็อย่างที่บอกไป
ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ
ข้าวเหนียวที่ห่อใบตองมาเนี่ยร้อนเนี่ยโอ้โหหอมมาก
ใช่มันก็ดีคือใช้วัสดุจากธรรมชาติ
มันก็ไม่ก่อให้เกิดสารพิษในการทานเข้าสู่ร่างกายด้วย
ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้าวเหนียวร้อนไปใส่กับโฟมหรือพลาสติก
มันก็อาจจะก่อให้เกิดสารเคมีด้วย
แล้วข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็เป็นข้าวเหนียวที่แบบนุ่มนะ

ว่าเคล็ดลับดีเด็ดในร้านนี้เพียบเลยนะคะ
โอ้โหกลืนน้ำลายดังเอือกหนักมากเลยจริง
อยากจะได้ข้าวเหนียวหมูมารองทองในช่วงเช้าแบบนี้จังเลย
พอทานเข้าไปปุ๊บง่วงนอนหลับเลยครับ
คือมันอยู่ท้องเอาทานแค่พอดีคุณ
กะเอากินเอาแบบอิ่มอิ่มถึงเย็นอย่างนี้ไม่ได้